ดาวที่ให้คุณชัดเจน
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยจะมีอยู่สององค์ที่เห็นชัด

ก็คือดาวพฤหัสบดี

พฤหัสบดีปี
โคจรอยู่ตรงราศีมีน
ซึ่งเป็นเพราะวินาศ ของดวงเมือง
พระพฤหัสบดีนั้นเราถือว่าเป็นเทพเคราะห์ที่คุ้มชะตาบ้านเมือง

แล้วเกิดไปอยู่ในพบวินาศอยู่ข้างหลัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเทวดาฟ้าดินเป็นไง
ไม่สามารถจะคุ้มครองได้
ปล่อยให้มริตยูกลาหูครอบงำบ้านเมือง
อันนั้นคือปีหกห้านะ

ต่อมาจนกระทั่ง

อย่าลืมว่ามริตยูอยู่ตรงราศีเมษเนี่ย
แล้วลาหูเนี่ยอยู่ราศีเมษเนี่ย

ลาหูก็ยังครอบคลุมบ้านเมืองอยู่

เมื่อไหร่ นะฮะ

บ้านเมืองก็จะไม่ค่อยสงบสุข
แล้วที่อาจารย์บอกว่าดาวพฤหัสเป็นหนึ่งในสองของดาวที่ที่ที่ส่งผลดี

ตอนนี้ ผมก็อยากจะฟังแต่สิ่งดีๆผมฟังมาแล้วโอ้โหปีหกหก สาหัส ตอนนี้ตอนนี้ นะฮะ
ลาหูมฤตยูยังครอบงำไง นะ ครับ
ลาหูหมายถึงความมัวเมามืด ผู้มีอิทธิพล
กิจการสีเทาอะไรอย่างนี้นักเลงอะไรต่าง
จะเห็นว่าบ้านเมืองเรามันก็พูดถึงว่า ความเป็นธรรมก็มีอยู่
แต่ก็มี อีกบางส่วนบางพื้นที่ มันก็มีความไม่ยุติธรรม
ไม่เป็นธรรมไม่ชอบธรรม ไม่เสมอภาคอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยบาปพระเคราะห์ก็ยังครอบงำ
แต่พระพฤหัสเนี่ยจะย้ายราศี

วันที่สิบเก้าเมษาปีหกหก
ย้ายเข้ามาเนี่ยย้ายเข้ามาทับ พระอาทิตย์ในดวงเมือง
เข้าราศีเมษมาทับลักษณะเมือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพฤหัสเนี่ยเป็นพระเคราะห์ที่ให้สรรพคุณ
ทัพพระอาทิตย์นะฮะก็ต้องยกตำรามา
ตำราบอกว่าพฤหัสบดี พีวทัพระวิวัน
ก็หมายถึงพระพฤหัสโคจรมาแล้วมาทับพระอาทิตย์ ครับ
สิทธิโชคคำมหัน โอ้จะมีโชคใหญ่

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะดวงเมืองก็ต้องทายอย่างนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพฤหัสทับอาทิตย์ก็คู่มิตรมาทับกันไง
เพราะฉะนั้นก็ให้คุณมิตรให้ความช่วยเหลือ
นะฮะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็ นับถือยกย่อง
ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ
แต่ยังไงก็มานั่งเช็คดูนะครับนะฮะ

อายุเมืองเอ่อย่างสองร้อยสี่สิบเอ็ด

เนี่ยเสาเป็นกาลี
แต่พอสองร้อยสี่สิบสองในปีหกหกอะครับ
พระพฤหัสที่บอกว่าให้คุณตะเกีย

อ่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การวินิจฉัย นะฮะ อ่า ครับ
ความดีที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่

มันก็จะมีสิ่งร้ายติดตามมาด้วย

เพราะพฤหัสที่บอกว่าให้คุณ กลับเป็นการกินีจร

แต่เราก็อย่าเพิ่งไปตกใจครับ
มันมีดาวอีกนะฮะ
เพราะดาวเคราะห์บนท้องฟ้าในระบบสุริยะมันมีหลายดวง
เพราะฉะนั้นในแต่ละดวงก็ ถวงดุลกันเอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยมีดาวพระเสาร์อะ
อันนี้ที่อาจารย์บอกว่าเป็นอีกหนึ่งดวงที่จะดีใช่ไหม
จะดีแต่ต้องให้เสาย้ายก่อน

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีมังกร

ของดวงเมืองก็หมายถึงการบริหารราชการแผ่นดิน
เรื่องการปกครองเรื่องของการเมือง
นะฮะแล้วดาวเสาอยู่ตรงราศีมังกรเนี่ย
นะฮะตั้งแต่อดีตมา
ในแต่ละวัตตะของพระเสาเนี่ยใช้วัตตะสาม
นะฮะเสาหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาสองปีครึ่ง

สิบสองราศีก็ใช้เวลาสามสิบ

เพราะฉะนั้นสามสิบปีเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ครั้งหนึ่งตรงราศีมังกรเนี่ย

แต่ละครั้งก็เกิด เหตุนะฮะแต่มักจะเป็นเหตุ ร้ายนะ

เนี่ย ตามสถิติเนี่ยไม่ค่อยดี

เนี่ยเราก็เอาสามสิบลบวงรอบอะนะฮะ

สองห้าสามห้า โอ้โหประวัติศาสตร์การเมืองไทย
จราจรใจกลางพระนคร

สภาธมิน นะฮะมีเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วย นะครั้งสำคัญ
นี่อาจารย์ไทม์ไลน์เนี่ยนะยี่สิบสี่มีนาครบวาระสภาแล้วกรกตคาดว่าจะมีเลือกตั้งช่วงพฤษภา

มันก็น่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะ ที่น่าตื่นเต้นเนี่ยเกิดขึ้นได้ เนี่ยลองเอาสามสิบลบอีกรอบหนึ่งสิ
สองห้าสามห้า
ก็สองห้าสองห้าสามหกได้ไหม สองห้าสามห้า

นะฮะสองห้าสามห้านั้นแหละ สามห้าสิใช่

เพราะฉะนั้นเอาสองห้าสามห้าตั้งแล้วก็ลบด้วยสามสิบนะ ก็ไปเจอสองพัน

เดี๋ยวผมไปหาดูมีอะไรสองพันห้าร้อยห้า สองห้าศูนย์ห้า
ตอนนั้นประเทศไทยปก
ครองนะฮะโดยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นะฮะ
แล้วปีนั้นเสียเขาพระวิหาร
โอ้นี่นี่ผมดู
เสียของพระวิหารแล้วก็
การเมืองเนี่ยนะครับเกิดความขัดแย้งกันภายในประเทศ

ประชาชนคนไทยเป็นไงนะฮะ
ตั้งกองกำลังกองทัพปลดแอก
แล้วก็จับอาวุธขึ้นสู้รบช่วงชิงอำนาจรัฐนะ
มีการปราบปรามขนาดใหญ่
ตอนนั้นนะผมยังเด็กๆอยู่เลย นะฮะ

โหคือผมเนี่ยทันยุคสมัยของสองห้า

อาจารย์บอก แล้วอาจารย์แล้วแล้วพอมา

พอมันมันจะต้องแรงแบบนั้นเหรอหรือมันมันอาจจะ ไม่ไม่อันนี้อันนี้เป็น
เป็นเพียงการศึกษาวงรอบ

แต่ว่าการเกิดในวงรอบใหม่เนี่ย

นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย

ก็ สองห้าศูนย์ห้า ตอนนั้นก็เกิด

พายุถล่มที่แหลมตะลุมพุกอะ

ทุกวันนี้ยังยังมีข่าวประวัติศาสตร์เรื่องนี้อยู่

ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันเกิดที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็จังหวัดริมทะเล
ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ที่สงขลา
ผมยังได้กลิ่นไอของ
ของพายุฝนนะฮะ

แล้วถ้าเกิดว่าเป็นการเมืองไทยในปีนี้

เหมือนสองห้าสามห้าหรือว่าสองห้าศูนย์ห้าอะไรอย่างนี้ไหม
เอ่อมันก็ซ้ำ
มันก็ซ้ำแต่เหตุการณ์เนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่า
น้ำหนักมันเพียงพอหรือยัง

ประเทศเราไม่ค่อยสงบสุขใช่ไหม

การทำท่าจะเปลี่ยนแปลงตั้งหลายครั้ง

เสถียรภาพไว้ได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง